เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
เบาแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
รถสวยจังเลยนะคะ สวยสวยสวย เป็นอะไรหัวเราะ

ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ชอบผู้ชายอารมณ์ดีคนก็ตลก
ตลก

เอาเหรอ ใช่จริงๆผู้หญิง ตลกแล้ว ถ้าคุณเป็นคนตลก

มีอยู่แล้ว ตลกกันพ่อ
คุณไม่ได้ฟังเดียวฟัง

มีบริษัทประกันโทรมา
จะคุยเรื่องของประกันรถยนต์
บอกว่าถามผมว่าผมมาขับรถไหมมีรถหรือเปล่า

เฮ้ย ผมเนี่ยนะมีรถอยู่เหมือนกัน
แต่รถเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ขับ

เขาก็ถามเรื่อยไงว่ารถของคุณเป็นแบบไหนอะไรยังไง
มีกี่ล้อยาวแค่ไหนเป็นรถประเภทอะไร
ผมก็ตอบไปเลยเพราะขี้เกียจจะถามจะอะไรแล้ว
บอกว่ารถผมทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยราคาราคา อุ้ย เป็นล้าน

รวยมากเลย รวยมากเลยนะคุณไม่คุยเลยเหรอ เป็นสิบสิบล้าน
ผมก็บอกเขาไปสิเขาเขาถามคำถามสุดท้ายบอกแล้วสรุปว่าขับรถอะไร เออ

หัวเราะหัวเราะ

ขยันขยันบ้านี่ชอบ ขยันจริงคือ

ทำไมคุณต้องหันหน้าอย่างนี้
คือจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าคนขยัน

ถ้าขยันเนี่ยมันก็มีโอกาสรวยถูกไหมล่ะคะคุณ ใช่

อาจจะไม่ต้องขยันอย่างทำงานอย่างเดียวนะ

ขยันส่งมาทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง

อยากรู้แล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี

คุณประวิทย์มีจาดจากจังหวัดพิจิตร
ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
ใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที